เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช นะฮะ ค่ะ
มีแม่ค้าขายขนมไข่หงนะครับทุกผู้ชมครับ
คือมันเป็นเรื่องที่แหมไม่รู้จะบอกยังไง
คือแม่ค้าคนนี้สามีของเธอเนี่ยเสียชีวิตไปประมาณสามเดือน
ทั้งที่สามีเธอเสียชีวิตไปแล้วสามเดือน

นั่นน่ะสินี่ฮะ แม่ค้าคนนี้นะครับชื่อว่านางสาวเฉลิมพรเทพดำรงอายุ
เป็นชาวตะบนท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ขายขนมไข่หงอยู่หน้าทกศสาขาทุ่งใหญ่
เธอบอกว่ามันมีเรื่องชวนขนหัวลุกเกิดขึ้น
กำลังขายขนมอยู่ที่ร้านอยู่วันหนึ่งแล้วก็มีเสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้น
ก็เดินไปเพื่อรับสายเพื่อจะดูเบอร์ที่โทรเข้ามา
ปรากฏว่าเอ้านี่มันเป็นเบอร์โทรศัพท์ของนายจำนงทองแก้วอายุ๓๔
นายจำนงหรือนายฉุยสามีของเธอ
แต่ว่าสามีเธอ ผูกคอตายไปแล้วเมื่อสิบสองธันวาคมที่ผ่านมา
เธอก็ตกใจเหงื่อแตกมือสั่นโอ้โหเข่าอ่อนทั้งหวาดภาวะทั้งกลัว
แต่อีกอารมณ์หนึ่งมันก็เออมันก็ดีใจเหมือนกันนะ
สามีเราตายไปแล้วแล้วโทรมายังไง สับสนไปหมด
แต่ตั้งสติได้ก็เลยเอา กดรับสายก็ได้
แชทที่โทรมาเนี่ยฮะเธอก็เลยกดรับสายก็ได้
แต่ปลายสายไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมาเลย
โทรตอนกลางวันหรือกลางคืนคะถ้ากลางคืนยิ่งน่ากลัวนะคะ นั่นน่ะสิ
แล้วเธอก็พยายามโทรกลับไป
โทรกลับไปก็ไม่มีการรับสายตอบกลับอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ
เธอบอกว่าขนลุกมากนะฮะขนลุกสู้เลย
ตอนเกิดเหตุเนี่ยกลางวันแสก
อ่าเหมือนกับ

ได้รับบุญแล้วที่ทำบุญไปให้ เสียชีวิตไปแล้ว
ตั้งแต่สิบสองธันวาเธอก็พยายามถามหาอ่า
ถามผู้คนว่าตกลงมันเป็นไปได้ลักษณะแบบไหนอะไรยังไง
ค่ะเผื่อใครมีความรู้ด้านนี้บอกหน่อย คุณไม่บอกเบอร์โทรศัพท์เขาหน่อย
หรือแบบวันเดือนปีเกิดอายุผู้เสียชีวิตสักหน่อย
วันเดือนปีเกิดเนี่ยไม่มีเบอร์โทรศัพท์มีแต่ไม่กล้าบอก
เดี๋ยวเจ้าตัวเขาเดือดร้อนเดี๋ยวคนโทรไปยังไง
บางคนถามเยอะไง เขาอยากจะไปซื้อลอตเตอรี่กันใช่ไหม
ใช่แต่มันก็จะเป็นไปได้ไหม
ถ้าคนที่เสียชีวิตไปแล้วไม่ใช่ใช้เฟซบุ๊คแล้วแล้วมัน
มันอาจจะใครมาแฮ็กมาแบบรู้พาสเวิร์ดอะไรแบบนี้